เหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนแล้วค่ะพื้นที่ไหนบ้างเกิดจากปัจจัยอะไรตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเราจะเห็นว่าพื้นที่ของประเทศไทยขณะนี้มีความร้อนคือหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่ขณะที่มีเส้นความเย็นนะคะที่คือมวลความเย็นแผ่มาจากจีนทำให้เกิดการปะทะของอากาศอย่างรวดเร็วเกิดการแปรปรวนกลายเป็นฝนค่ะถ้าตรวจสอบจากภาพดาวเทียมณปัจจุบันนี้
รับมือกันให้ดี สี่สิบเก้า จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนแล้วก็ให้ระมัดระวังเนี่ยจะมีที่ไหนกันบ้างนะคะไปดูข้อมูลนี้กันเลยค่ะวันนี้ยี่สิบสองมีนาคมนะคะภาคเหนือแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์เชียงใหม่ตากเชียงรายสุโขทัยลำพูนพิษณุโลกลำปางพิจิตรพะเยากำแพงเพชรแพร่เพชรบูรณ์และน่านส่วนภาคกลางหลายจังหวัดเลยนะคะคือนครสวรรค์อ่างทองอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีราชบุรี
ครามสิงห์บุรีสมุทรสาครอยุธยานครปฐมรวมถึงกรุงเทพค่ะส่วนภาคอีสานวันนี้เบาบางหน่อยจะตกแถบจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ส่วนภาคตะวันออกทุกจังหวัดเลยนะคะและภาคใต้เน้นหนักสามจังหวัดเพชรบุรีชุมพรประจวบคีรีขันธ์ส่วนพื้นที่ภาคใต้อื่นๆจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นคลื่นสูงขึ้น
นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนในจังหวัดแถบภาคอีสานกันก่อนนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้พายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่
อย่างที่เห็นนี้นะคะคือหมู่บ้านท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ลมพัดแรงจนต้นไม้ล้มแทบจะหักลงมาค่ะรวมทั้งมีหลังคาบ้านที่พัดปลิวไปตามลมด้วย
จากนั้นเนี่ยลมพัดแรงขนาดนี้สักพักฝนเทลงมาอย่างหนักพร้อมกับเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าในบริเวณใกล้เคียงด้วย
ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้พยายามอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือความเสียหายที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
พายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำตัวอำเภอยังศรีสุราชนะคะส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นหกต้นล้มขวางถนนค่ะ
ชาวบ้านก็เลยได้รับผลกระทบเรื่องไม่มีไฟฟ้าใช้ประมาณ สี่สิบ ครัวเรือน บ้านพักและอาคารได้รับความเสียหายค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจแล้วนะคะและเร่งกระจาย เร่งกระจายไฟค่ะเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ
และช่วงปลายปลายเดือนจะมีฝนตกลงมาแบบนี้อีกนะคะดิฉันตามช่างก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้นไม้มันจะล้มทับเสียหายลาไปก่อนสวัสดีค่ะ